หน้าฝนแบบนี้บางทีจะออกไปทานนู่นทานนี่ไปร้านนู้นร้านนี้มันก็ลำบากเพราะฉะนั้นนี่เลยที่ทางด้านจังหวัดพยาวเขามี Delivery ด้วย
สะดวกสบาย เออมอไซค์วิ่งผ่านไปส่งแหละ เป็นหมาล่า
เดี๋ยวนี้ระบบดิลิเวอรี่มันทั่วไทยแล้ว พาไปทานปิ้งย่างครับกินหม่าล่าที่ร้านหม่าล่านางฟ้า ใช่
บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมากเลยนะครับร้านนี้อยู่ที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาผุดไอเดียสุดยอดเลยในการบริการปิ้งย่างเดลิเวอรี่นะครับก็มีคอนเซปต์แบบ
ฟังแล้วมันจำได้จำดี

เขาบอกว่าหมูก็ไม่ต้องหมักผักก็ไม่ต้องหั่น
ถ่านเตาก็ไม่ต้องซื้อส่งตรงถึงบ้านเลยจ้า
คือไม่ต้องหาหมูเองไม่ต้องหมักเครื่องเอง
เตาก็ไม่ต้องจุดเองคุณเคยจุดเตาแล้วนี่
ใช่เหนื่อยไหมคุณผู้ชมถ้าเคยอยากกินหมูกระทะแล้วลองจุดเตาเองที่บ้าน
ถ้าไม่เป็นผู้ที่ชำนาญด้านการจุดเตาแล้วก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ
โอ้โหหน้าดำเลยค่ะคุณแต่นี่ไม่ต้อง
นี่ไม่ต้องถ้าอยากจะทานหมาล่าไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้น
เขามีจัดส่งให้ถึงบ้านแล้วที่สำคัญเขาส่งฟรีถึงบ้าน

อืมบอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่บริการที่ดีอย่างเดียวนะครับ
สิ่งที่ลูกค้าติดใจจริงแล้วก็คือรสชาติ
โอ้โหรสชาติพริกมาล่าของเขาเนี่ยนะครับ
ปรุงเองจนได้รสชาติที่มันกลมกล่อมติดอกติดใจลูกค้าหลายต่อหลายคนครับ
ที่ร้านมีอะไรบ้างมีนี่หมูสามชั้นมีไก่มีเนื้อวัวมีหมูยอ
มีไส้กรอกลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเห็ดไส้หมูมีกุ้งมีเบคอนพันเห็ดเข็มทอง
โอ้โหกินอะไรก่อนดี

พูดง่ายเลยว่าถ้าจะสั่งร้านนี้เอามันทุกอย่างสั่งมันทุกไม้เลย

เดี๋ยว ผมจ่ายอีกแล้วเหรอ?
โอ้โหนี่แหละ นะ เออเอา ดิฉัน ทาน
คุณใบตองคุณนี่รักสบายจริงเลย

แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปสั่งก็ลองสั่งกันได้นะครับ

ไม้หนึ่งเนี่ยห้าบาทเท่านั้นเอง

แต่ละวัน ขาย ได้ โอ้โหก็ต้องสั่งให้มันสักหลายๆไม้หน่อยสิ นี่ไงคุณ สั่งไปเลย สิบไม้
เพราะว่าสิบไม้ก็ฟรีส่งฟรี เออก็สิบไม้ส่งฟรีไงก็เอาสิบไม้ ดิฉันเอาสิบไม้ คุณแล้วแต่ คนนี้จะสั่ง เออผมผมอะ เอานี่ครับไปสั่งก็ได้แล้ววันหนึ่งเขาขายได้ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทเลยทีเดียวนะ
แสดงว่ายอดออเดอร์เนี่ยนะเยอะจริงไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
ถ้าจะไปซื้อที่ร้านก็คือร้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านดอกบัวตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ
ก็จะเปิดร้านตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่มไปอร่อยกันได้ที่จังหวัดพยาวครับ
นี่รสชาติแบบแซ่บซีดถึงใจเหมือนกันนะหลายคนน่าจะชื่นชอบ